พาคุณผู้ชมขึ้นเหนือไปที่เชียงใหม่หน่อยนะคะ
ไม่ได้พาไปเที่ยวแต่จะพาไปดูเหตุการณ์ที่
ใกล้เคียงกับเหตุการณ์ก่อนหน้าที่เกิดขึ้นเลย
มีนักเรียนหญิงชั้นมหกคิดสั้นนะคะ
พยายามที่จะกระโดดสะพานเพื่อจะฆ่าตัวตาย

ที่จะต้องเป็นฮีโร่ในการไปช่วยเหลือน้องคนนี้
เขาบอกว่าตำรวจเนี่ยทำทุกวิถีทางเลย
ก่อนจะใช้จังหวะเผลอชาร์จตัวช่วยเหลือ
จังหวะที่น้องเขาเผลอเนี่ยชาร์จตัวแล้วก็ช่วยน้องลงมาได้
น้องบอกว่าน้อยใจเรื่องปัญหาครอบครัวอีกแล้ว

ใครช่วยหนูได้
แน่นอน
นะครับอ้าวดูแถวนี้

นาทีนี้ไปเนี่ย

ได้ มาจับมือหน่อย

ฟังลงฟังลง
กลับมาช่วยกัน

คือ เป็นนาทีชีวิตจริงนะคะคือ

ป้ายยาลุงตำรวจช่วยได้อยากตายออกไป

รองผู้บังคับการตำรวจภูทรเชียงใหม่เลย ใช่ แล้วก็ประสานขอเบาะลมกางไว้ด้านล่างรอละ
ปิดถนนด้านบนด้านล่างหมดเลยเพื่อความปลอดภัยในการปฏิบัติงาน
ระหว่างที่พันตำรวจเอกปิยพันธ์กำลังเจรจาเนี่ยน้องก็กรีดร้องอย่างที่คุณผู้ชมได้ยินน่ะเขากรีดอย่างเดียวเลยแล้วก็ไล่บอกออกไปไม่มีใครช่วยหนูได้ออกไป คุณตำ
ก็พยายามเกลี้ยกล่อมพยายามพูดบอกว่าช่วยได้ลุงช่วยได้แล้วก็รอจนน้องเผลอเนี่ยแหละค่ะกู้ภัยก็ชาร์จตัวแล้วดึงแขนน้องออกมาเลย คือจังหวะน้องหันหลังพอดีนะเขาก็เลยแบบไป ล็อกมาเลยนะฮะ จากนั้นก็นำตัวน้องมา
สงบสติอารมณ์ที่โรงพักก็สอบถามนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นเป็นอะไรเครียดอะไร
น้องบอกว่าน้อยใจเรื่องปัญหาครอบครัว

น้องบอกว่าเลิกเรียนกลับมาบ้านเนี่ย

แล้วก็เลยขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้าน
ถึงที่เกิดเหตุก็เลยคิดสั้นจะกระโดดสะพานฆ่าตัวตาย

ตำรวจก็แจ้งผู้ปกครองให้มารับทราบปัญหา

ลูกเนี่ยไม่ว่าเขาจะเด็กแค่ไหนจนโตเนี่ย

ยังเป็นวัยที่ไม่รู้เรื่องจริงเขารู้เรื่องแล้วด้วยนะคะ
แล้วเขาจำแล้วมันเป็นแผลอยู่ในใจ

ผู้ใหญ่บางทีทะเลาะกันแล้วจบไงถูกไหม
ทะเลาะกันแล้วมีเหตุผลคุยกันอ่าวเคลียร์

สุดท้ายลูกคุณคิดฆ่าตัวตาย

มันไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นครั้งแรก

ควรจะทำให้คนในครอบครัวหันหน้ามาคุยกันดีกว่า

แล้วก็ไปปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ดีกว่า